นักข่าวยิงคำถามไปยิงคำถามยิงคำถาม

คุณแม่ลูกชายคุณแม่สองคนปกับโรเบิร์ต

ที่เขาลักษณะเหมือนยอมรับกับตำรวจว่าเขาขับเรือกระชาก
แล้วทำให้น้องโมพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
พอแม่ได้ฟังคำพูดแบบนี้แล้วเนี่ย
คุณแม่ยังให้อภัยโรเบิร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

คุณแม่ไม่ได้สนใจรูปคดีนะ
ให้เป็นเรื่องของตำรวจ
ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการบอกว่าให้อภัย

แล้วตอนนี้เขารับคำสารภาพว่าเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้พี่แตง

ให้อภัยในความรู้สึกของคุณแม่
ในความเป็นคนที่เขาต้องการจะกราบเท้าเรา
แต่เรื่องคดีไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของตำรวจ
ให้อภัยในความเป็นคนที่เขาตั้งใจมากราบเท้าแม่
ส่วนเรื่องคดีไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของตำรวจ
เข้าใจไหมคะดอมเข้าใจไหม
เข้าใจดีกว่าจะได้ไปต่อ

จบเรื่องแม่ไปทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน
มันมีลักษณะเป็นการ์ดหมายกำหนดการ
ที่จะอุปสมบทของปอค่ะ
นะคะนี่นี่นี่นี่
การ์ดนี้ออกมาระบุบอกว่าปอหรือนายตานุพัฒน์
จะเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดท่าไม้ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้
เออสรุปแล้วเป็นคริสต์เป็นพุทธหรือเป็นพราม
เพราะว่าล่าสุดค่ะเราไปคุยกับหลวงพี่อุเทน
เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ท่านยืนยันมาแบบนี้นะคะ
จะบวชให้ทั้งปอแล้วก็โรเบิร์ต แต่เป็นการบวชพราม
โกนผมทั้งคู่นุ่งขาวห่มขาวถือศิลปไม่ทานข้าวเย็น
เดินทุดงกับหลวงพี่อุเทนเป็นเวลาอย่างต่ำสิบห้าวัน

นะคะ อ่าทีนี้อีกหนึ่งท่านที่เราต้องถามนะคะ
พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมนี่ท่านออกมาแสดงความคิดเห็น
ประเด็นการบวชของปอกับโรเบิร์ตด้วยนะคะ
พระพยอมพระนักเทศชื่อดังท่านให้ความเห็นท่านบอกว่า
ตามระเบียบของสงฆ์มีอยู่ชัดเจน
ผู้ต้องคดีไม่สามารถบวชเป็นพระได้
แต่หากจะเปลี่ยนไปบวชเป็นพรามก็สามารถทำได้
แต่เมื่อถึงเวลาที่ตำรวจเรียกมาพบเนี่ย
ก็ต้องมานะคะก็ต้องมานะคะ
จบเรื่องประเด็นเรื่องของบวชได้บวชไม่ได้
แล้วก็ความเห็นที่มีเรื่องของต่อการบวชของปโรเบิร์ตนะฮะ
พระพยอมยังพูดอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชม
เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วคนทั้งประเทศอุทาน
แม่ จำได้ไหมที่แม่พูดถึงว่า
เบื้องต้นเรื่องของสินไหมค่ะชดใช้ชดเชยต่าง
ที่แม่จะเรียกสามสิบล้านที่แม่คำนวณออกมาเป็นตัวเงินสามสิบล้าน
พระพยอมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ท่านบอกว่าอาจจะเป็นเพราะความสับสนหรือไม่เข้าใจเรื่องราว
ก็เลยทำให้แม่พูดออกมาไวไปหน่อย
การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีหากสามารถทำได้จริง
แต่แม่เองมาให้อภัยผิดจังหวะ
มาให้อภัยแบบรีบร้อนไปหน่อย

ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าเป็นฆาตกรรม
แต่คุณแม่ชิงให้อภัยไปก่อนแล้วนะฮะ
เรื่องของการบวชนี่แหละครับคุณผู้ชม
มุมหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะที่คุณปอกับคุณโรเบิร์ตจะไปบวช
บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศล
หรือว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในในผ้าเหลือง
เพื่อที่จะไม่ต้องมาเจอสื่อมวลชนหรือเปล่า

หลังจากนักข่าวเจอคุณแม่ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ สิ่งที่อยากรู้คือทนายกฤษณะนี่แหละ
ที่มีการขุดคุยว่าทนายกฤษณะ เคยมีการไปช่อโกงคนอื่นไว้ก่อน
เงินก็ยังติดเขาอยู่เลยยังไม่ได้เอาไปใช้เลยนะฮะ
แต่คุณแม่ยังยืนยันครับยังยืนยันว่ายังไงยังไงยังไว้ใจทนายกฤษณะอยู่
แถมเมื่อวานนี้มีท่อนหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมฟังดีๆว่าคุณแม่ไปพูดถึงบุคคลคนไหนฟังครับ
มันเป็นเรื่องอดีตของเขาเราไม่เกี่ยวถูกไหมคะแล้วก็ใครก็มีอดีตทั้งนั้นคุณยิ่งเรื่องหนี้สินเนี่ย คุณพ่อน้องโมก็ยังมีอดีตเป็นผู้ล้มละลายนะพ่อน้องโมอะ ทำไมไม่ไปคุยมาเขียนบ้างอะคุณแม่จ้างต่อคุณแม่ ว่าอย่าไปรื้อฟื้นเรื่องเก่าเลยใครก็มีอดีตกันทั้งนั้นถูกไหมคะแต่งานที่เขาทำให้คุณแม่เนี่ยคุณแม่พอใจแล้ว
ก็ให้ทำต่อไปให้กำลังใจเขาว่า นิ่งสงบทำใจให้สงบแล้วเดินหน้าเหมือนคุณแม่นิ่งนี่แหละ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ฟังเสียงเมื่อสักครู่แล้วก็ได้ยินว่าคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ย
เอ่ยถึงคุณพ่อโสด้วยก็ คือคุณพ่อของของคุณตังโมว่าก็เคยเป็นผู้ล้มละลายมาก่อน ค่ะ
ทำไมไม่ไปขุดคุยบ้างล่ะ น่าจะรู้สึกคล้ายๆกันว่าเอ๊ะแบบนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ
แต่เรื่องทนายกฤษณะคุณแม่ยืนยันว่ายังไงยังไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
พอใจในผลงานของทนายคนนี้ และยังเป็นคน ทำงานดีด้วยทำงานละเอียดด้วยครับ อ๋ อ เหรอคะ
แต่ว่าพอหลังจากที่คุณแม่พูดถึงคุณพ่อโส คนหนึ่งทนไม่ไหวครับ
ถึงกับโพสต์เฟซบุ๊กฟาดกับแม่จิ๋มเลยอะ ฟาดกลับใช้คำนี้เลยนะ
ก่อนหน้านี้เราแทบไม่เห็นใครกล้ามาวิพากษ์วิจารณ์แบบเปิดเผยขนาดนี้กับคุณแม่จิ๋มเลยนะ

แต่คุณแต๊งกล้าครับอ่านกันดูดีเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
พยายามแล้วที่จะไม่แซะคุณแม่แต่วันนี้คุณแม่ไปพูดกระทบคุณพ่อโสพล
ผมรับไม่ได้คุณแตงโมเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับคุณแม่
ผมรู้ดี ผมอุตส่าห์ไม่พูดออกสื่อ ถ้าผมพูดคุณแม่เงิบแน่
คุณแม่จะตอบว่าจะตอบโต้ใครก็เรื่องของแม่แต่อย่าให้แตงโมกับคุณพ่อเสียหาย
นี่คือโพสต์ของคุณแตงนะฮะหลังจากที่คุณแม่นิดาเออคุณแม่เนี่ยดันไปพูดถึงคุณพ่อโสพล
ไปพาดพิงไงนะคะนะ
คุณผู้ชมเดือดร้อนกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันเป็นคดีอาญาเป็นอาญาแผ่นดิน
พวกเราเดือดร้อนกับคดีของคุณแตงโมในฐานะอะไรครับ
ในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชนนะครับ
สิ่งที่ผมพูดถึงตรงนี้ผมกำลังจะมองไปที่คุณแม่ฮะ
คุณแม่ที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับ

มีมีเครียดมีวิตกไหมแต่ละอย่าง
คุณแม่ร้องเพลงในวีซิงนะคะทุกวันเลย
แล้วคุณแม่ได้แชมป์ด้วยตอนนี้ได้ลำดับเพชรสองเพลง
โซเชียลมีเดียจะวิจารณ์อย่างไร
ก็เชิญตามสบายคุณแม่บอกคุณแม่ไม่สนนะครับ

แล้วก็คุณแม่ร้องเพลงในแอปพลิเคชัน

วีซิงเหรอ เหรอมันเป็นอะไรมันเป็นยังไง วีซิง

เมื่อวาน ใช่ อ๋อเหรอ พี่ปุ้ยเล่นด้วย

คุณแม่เขาบอกว่าร้องเพลงจนได้แชมป์

ในขณะที่คนอื่นร้องไห้แต่แม่ร้องเพลง

ผมไม่ได้พูดนะชาวเน็ตพูดนะ
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งแนะบอกว่านะฮะ
แม่ควรหยุดให้สัมภาษณ์สื่อได้แล้ว
มีเรื่องให้ประหลาดใจตลอดเลยครับ ค่ะ

ร้องไห้ด้วยร้องเพลงด้วยนั่นแหละนะคะ